เดี๋ยวพาไปดูอุบัติเหตุที่เป็นอุบัติเหตุและเป็นอุทาหรณ์ด้วยนะคะที่ชายนาฏ
สองหนุ่มค่ะคุณผู้ชมขี่รถซาเล้งมา
แล้วเนี่ยค่ะขับตรงมาเอาโค้งสิโค้งเฮ้ย
เฮ้ยชนค่ะชนป้ายบอกทางแล้วเป็นเสาปูนแบบนั้นน่ะ

ไม่น่าจะเป็นอย่างอื่นนอกจากหลับในเพราะมันตรงขนาดนั้น

เมาค่ะใช่
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ชัยนาธนะคะ
คืออีกไม่กี่กิโลเมตรจะถึงบ้านอยู่แล้วเนี่ย

แต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาไม่ได้เป็นอันตรายถึงชีวิตนะคะ

เป็นอุบัติเหตุที่นำมาเตือนกันเช้านี้นะคะ